สีสันแบบนี้มีให้ได้ติดตามเมื่อสักครู่ไป
ทำบงทำบุญไปไหว้พระเสริมสิริมงคลกันใช่ไหม
บุญกันแล้วต้องอิ่มท้องเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรทานไปทาน
ก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมร้านนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
บอกเลยว่าเด็ดเพชร น้ำลายไหลค่ะ

นี่ครับร้านนี้หน้าตาของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อร้านนะ ร้านนี้เลยครับ
ป้าพัดก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบสอง บาท อืมบอกเลยว่าเท่าไหร่ สิบสอง บาท เท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นของคุณพี่สุพัฒน์สิริวัตรและพี่พัชรีหนูแดง
นี่เลยก็เลยใช้ชื่อว่าป้าพัดแบบนี้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่สองสามี
ภรรยาคู่นี้เขาเปิดขายมานานได้ห้าปีแล้วร้านนี้นะเขามีทีเด็ดที่น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นสูตรต้นตระกูลเลยทีเดียวเห็นหน้าค่าตาแบบนี้บอกเลยว่าแซ่บมาก

พริกเขาบอกว่าสดใหม่ทุกวัน
เครื่องปรุงของเขาเนี่ยครับต้องสดใหม่สะอาดด้วย
เพื่อให้รสชาติมันอร่อยที่สุดแล้วก็สะอาดที่สุด
ลูกค้าเลยติดอกติดใจไปทานกันได้นะครับ
ร้านนี้มีหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะสดจะเปื่อยจะตับจะหมักจะอะไร
ชิ้นมงชิ้นหมูชิ้นเนื้อมีหมด
น้ำตกน้ำใสต้มยำเฮ้ยจัดได้ทุกประเภท

แล้วที่เขาทานกันนะเนี่ยชามละสิบสองบาท
เห็นกองกันเป็นคอนโดคอนโดคอนโดสูงขึ้นมาเนี่ย

แล้วเขามีโปรโมชั่น ยังไงคะ?
ก็คือยี่สิบชามฟรีไปเลยโค้กสองขวด
แถมน้ำอัดลมให้ดิดูอื้อหือ
กินกันเรียงกันขนาดนี้ยังก็คอนโดเนี่ย
คงต้องอร่อยเด็ดจริงอะนะ
ใช่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทาน
แล้วก็ก็ไปกันได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีหมูสะเต๊ะ
เอาไว้ให้บริการอีกด้วย
คือก๋วยเตี๋ยวยุคนี้สมัยนี้มันต้องมีเครื่องเคียงค่ะ
ใช่ต้องมีขนมหวานด้วยนะบางทีนะ

นี่ทานก๋วยเตี๋ยวเรือป๊าบนะเขามีกากหมูให้ด้วย
คือทานกากหมูเข้าไปด้วยก็เยี่ยมเลย

ส่วนแคปหมูเนี่ยน่าจะยี่สิบบาทถ้าผมจำไม่ผิด
ก็ลองไปทานกันได้นะครับที่จังหวัดพิศนุโลกอยู่ตรงไหนล่ะ
ร้านอยู่ที่ตำบลสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
โทรไปสอบถามได้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพัด
ป้าพัดก๋วยเตี๋ยวเรือสิบสองบาทอยู่ไหนหนอ
ทานแบบเป็นคอนโดเยอะแบบนี้เลยก็ได้
ทานเยอะเขาก็จะแถมใช่ไหมเครื่องดื่มด้วยเนาะ
แล้วที่นี่มีหลากหลายเมนูนะมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างนะ
ต้มยำต้มยำน้ำตกน้ำใสลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อสดเนื้อเปื่อยเนื้อตับเปื่อยเยอะแยะ
มีหมูสะเต๊ะด้วย งั้นดิฉันไปดิฉันจะสั่งนี่ มีหมูเต๊ะ
อะไรหมูทอด เขาไม่มีหมูทอด ก็มีปัญหามากวันนี้
ไม่ใช่ปัญหาเรื่องหมูทอดนะปัญหากับคุณเนี่ย